ไปดูอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นความคืบหน้าของหนุ่มรายหนึ่ง
ที่มีการแชทกับสาวแล้วก็ลวงเอารถไปเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางตำรวจภูธรบ้างผือจังหวัดอุดรธานี
สามารถจับกลุ่มหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ได้แล้ว
ว่าว่าเคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้ว แต่ไม่เข็ดก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
นายนัชชากตศิลาอายุ ยี่สิบ ปีที่ก่อเหตุแชทบีทอล์ก
ลวงสาวเข้ารีสอร์ทก่อนจะเชิดรถเก๋งหลบหนีไปพร้อมทรัพย์สินภายในรถ

ตอนนี้ก็ไปจนมุมตำรวจที่บ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่จับได้ภายในห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
บนถนนบ้านผือดงไร่อำเภอเมืองอุดรธานี
ขณะนอนอยู่ในห้องพักสาวอีกคนวัย สิบเก้า ปี
ซึ่งถูกทำร้ายร่างกายแบบสะบักสะบอมค่ะ

จึงได้ควบคุมตัวพร้อมรถของกลางไปสอบสวนที่โรงพัก
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การว่าไม่ได้เรียนหนังสือ
เคยถูกจับในข้อหาแชทแล้วก็ลวงเชิดรถมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดคุกไป หนึ่ง ปี แปด เดือนค่ะ
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางอุดรธานีได้เพียงหนึ่งเดือน
ก็มาก่อเหตุซ้ำซะแล้ว มีเหยื่อหลงเชื่อ
จึงนัดพบลวงเข้ารีสอร์ทก่อนจะขโมยรถขับหลบหนีไป
จากนั้นขับรถเก๋งไปอวดเพื่อนด้วยนะคะ
ก่อนจะขับรถไปหาเหยื่ออีกคนที่แชทบีทอล์กลวงไว้เช่นเดียวกัน
แล้วก็ได้ชักชวนไปร่วมหลับนอนในรีสอร์ทนี่แหละค่ะ
ต่อมาผู้ต้องหานำทรัพย์สินของเหยื่อรายแรก
เป็นแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึง
จี้ทองคำหนักหนึ่งสลึงที่อยู่ในรถไปขาย

นำไปซื้อยาบ้าเสพหลายเม็ดจนประสาทหลอน

จึงได้ทำร้ายร่างกายเหยื่อรายที่สองจนสะบักสะบอม
กระทั่งตั้งใจจะนำยาบ้าที่เหลือไปขาย
แต่ถูกตำรวจติดตามจับกุมตัวได้ค่ะ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหารักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
เสพและมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ